เรื่องรอบของสนามนะครับเรื่องราวของประธานฟีฟ่า
เดี๋ยวพูดกันถึงในข่าวที่สองนะครับจะมีความเคลื่อนไหวล่าสุดมาให้ติดตามด้วยรวมถึงนโยบายรวมถึงวิธีการที่จะมีโอกาสสร้างความ
ขันในครั้งนี้ของการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีความเคลื่อนไหวมานะครับเกี่ยวกับในตัวของท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งเดินทางไปที่นั่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งประธานฟีฟ่าคนใหม่ครับ ครับ

ซึ่งก็ไปเข้าร่วมการประชุมฟีฟ่าคองเกรส
พร้อมด้วยพลตำรวจโทพิสันจุดิหลก

ซึ่งยังคงย้ำจุดดื่มเดิมนะครับว่า
จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนแฟนบอลชาวไทยทุกคน

ซึ่งยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะเลือกใคร

และพร้อมที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทย

ทั้งนี้ครับก็มีสื่อเหมือนกันที่คาดว่า
พลตำรวจเอกสมยศนั้นอาจจะเลือกคนนี้ครับ

ชิคซาวมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟา
ประธานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย

ในการประชุมนอกรอบของชาติสมาชิก
ขณะที่คูเวทแล้วก็อินโดนีเซียนะครับสองชาติจากเอเชีย
ที่ถูกรัฐบาลแทรกแทรงการทำงานของสมาคมฟุตบอล

อาจจะได้รับยกเลิกโทษแบน

ครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้ที่ประเทศเม
สุดเรื่องของผลแพ้ชนะในการเลือกตั้งโดย เอ เอฟ พี ครับสำนักข่าวชั้นนำของฝรั่งเศสร่วมกับทางด้าน
นิตยสารองค์สำรวจความเห็น

ปรากฏว่ามีเพียงแค่หนึ่งร้อยชาติ
ที่ยอมให้ความเห็นในการเลือกตั้งว่าจะเลือก

ไม่มีคะแนนเสียงสนับสนุนครับ